จะพาไปดูเรื่องของการเลี้ยงหนู
คุณชนะเขาชอบแต่ว่าคุณยายท่านนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ
เขาเปิดเลี้ยงหนูนาเปิดฟาร์มหนูนา
แต่บอกเลยว่าตอนแรกกะจะเลี้ยงแก้เหงาทำไปทำมาโกยรายได้อย่างดี

เอางี้ละกันคุณยายแกเลี้ยงหนูแก้เหงาเหรอ
ใช่คือคุณยายเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเปิดฟาร์มเลี้ยงหนูเอาไว้แก้เหงา

เพราะว่าคุณยายเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะคะ
อยู่ที่บ้านหนองจราเข้หมู่เก้าตำบลบ่อพลอยอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเห็นไหม
นี่ค่ะคุณยายเนี่ยเขาเปลี่ยนโรงรถเป็นฟาร์มเลี้ยงหนูนา
เพื่อคลายเหงายามว่างเป็นอาชีพทำเงินขายแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วย

คุณยายเขาเลี้ยงเป็นแบบว่าแก้เหงาคุณชนะคุณเหงาเหรอคุณถึงเลี้ยงอะ
ก็แก้เหงาได้
เอาไปดูคุณยายดีกว่า
คุณยายสัมเภาเปรมศรีอายุเจ็ดสิบสามปีเนี่ยนะคะ

นี่คุณยายเนี่ยอยู่บ้านเฉยนะคะ
ก็อยากจะหาอะไรทำแบบแก้เหงาในยามว่าง

ย้ายอยู่บ้านว่างก็ลองเลี้ยงหนูนาดูไหม
เพราะว่าหลานเนี่ยเลี้ยงอยู่ก่อนแล้ว
คุณยายก็เลยลองดูก็ได้ใช่ไหม

เริ่มต้นจากการทำครั้งแรกใช้ท่อปูนซีเมนเพียงแค่ห้าหกท่อ

ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาห้าคู่

มีอยู่กว่าสี่สิบบ่อสี่สิบท่อปูน
และมีหนูกว่าสามร้อยตัวเลยนะคะ

จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ห้าคู่

วิธีการเลี้ยงค่ะคุณยายบอกว่าให้อาหารวันละหนึ่งครั้งเองนะ
แต่ต้องดูเรื่องของน้ำน้ำเนี่ยอย่าให้ขาด
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะให้ข้าวโพด

ซึ่งก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่บ้านเลย
อย่าบอกนะตัวมันเป็นโลงเลยโลกว่านั้นน่ะ

สำหรับราคาขายนะคะขายปลีกและขายส่งในราคากิโลกรัมละ
หรือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่พร้อมจะขยายพันธุ

คู่ละสี่ร้อยไปจนถึงเจ็ดร้อยบาท
รายได้อยู่ที่ สี่พัน ถึงหมื่นบาทต่อเดือนเลยนะ
นี่ทำเป็นเล่นจากที่คุณยายเลี้ยงไว้แก้เหงา
ตอนนี้กลายเป็นว่าเลี้ยงเพื่อแก้จน
ใช่มีรายได้ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
สำหรับคนที่สนใจติดต่อสอบถามคุณยายได้เลยนะ

คุณยายเลี้ยงแก้เหงาแล้วทำรายได้ได้

เจ๊งอะเจ๊งเอาง่าย
คือเราเลี้ยงแบบไม่รู้วิธี

กลับตัวกลับใจซะนะ อื่น ดูข้อความดีกว่า
เมื่อไหร่คุณชนะจะมีเมียเนี่ยเยอะมากเลย